สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับช่วงเทศกาลสำคัญนะคะ
นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ
หมอไก่จะมาเผยเคล็ดลับการไหว้ตุจีนอย่างไร
ให้มีแต่เฮ่งเฮ่งเฮ่งนะคะที่คนไทยก็สามารถไหว้ได้นะคะ
วันตุจีนนะคะไม่ได้หมายความว่าเป็นวันที่มีแต่เสียงประทัดนะคะ
หรือว่าเป็นวันที่เราได้อ่างเปล่าอย่างเดียว
เพราะว่าวันตุดจีนนี้ค่ะจะหมายถึงเรื่องของวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนั่นเองนะคะ
ต่อมาก็คือเรื่องของไทม์ไลน์ของวันตรุษจีนนะคะ
หลายคนคงจะเคยได้ยินสามวันสำคัญนะคะ
ก็คือวันจ่ายวันไหว้และวันเที่ยวนะคะ
วันจ่ายเนี่ยก็คือวันที่เราเนี่ยต้องออกไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่จะใช้สำหรับการไหว้ตรุษจีนนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะถึงวันจ่ายค่ะคุณควรที่จะทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่นะคะ
เพราะว่าในทางโหรศาสตร์ในทางฮวงจุ้ยค่ะก็จะถือว่าถ้าบ้านของใครนะคะ
สกปรกหรือว่าลกวางของเกะกะเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็จะทำให้โชคลาภเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าบ้านได้นะคะ
ส่วนวันจ่ายนะคะของที่เราจะต้องซื้อนะคะ
อย่างแรกนะคะสำคัญมากเลยก็คือผลไม้ค่ะ
ผลไม้นะคะเราจะซื้อเป็นซากล้วยหรือว่าโงกล้วยก็ได้นะคะ
ซึ่งถ้าซากล้วยก็จะหมายถึงผลไม้สามอย่างนั่นเองนะคะ
หรือว่าถ้าโง่กล้วยก็คือผลไม้ห้าอย่างค่ะ
อย่างแรกค่ะก็คือส้มนะคะส้มเนี่ยอันนี้ขาดไม่ได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ
เพราะว่าส้มนะคะชาวจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าไตเกียกนะคะ
ไตเกี่ยงนี่ก็คือความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะชาวจีนเนี่ยจะนิยมไหว้ด้วยแอปเปิ้ลค่ะ
เพราะว่าแอปเปิลนะคะคนจีนเนี่ยเขาจะให้ความหมายว่าความสุขความผาสุกในครอบครัวนะคะ
ต่อมาก็จะเป็นอังุ่นค่ะการที่อังุ่นมีลูกเยอะเนี่ยก็จะหมายความว่ามีลูกหลานสืบสกุลเยอะนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาลงทุนแล้วเนี่ยได้ผลกำไรเยอะเหมือนกับตัวลูกองุ่นที่มีมากมายนั่นเองค่ะ
ต่อมาก็คือกล้วยนะคะหมายความว่าเวลาที่จะทำอะไรก็กล้วยนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะกล้วยเนี่ยลักษณะมันจะคล้ายกับอุ้งมือใช่ไหมคะ
ก็คือการกวักโชคกวักลาภเข้ามาเองค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ชาวจีนนิยมไหว้นะคะ
ก็คือซัวตังไลหรือว่าสาลี่นั่นเองค่ะสาลี่ก็คือหมายถึงว่าให้มีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวเรานะคะ
เราควรที่จะเลือกผลไม้ที่มีผิวเกลี้ยงนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าผลไม้ที่ผิวเกลี้ยงเนี่ยค่ะ
ก็จะหมายถึงว่าหนทางชีวิตที่ราบรื่นของเรานั่นเองค่ะ
นอกจากผลไม้ที่สำคัญแล้วนะคะเนื้อสัตว์ก็สำคัญเช่นกันค่ะ
เนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็จะนิยมไหว้สามอย่างหรือว่าห้าอย่างด้วยกันนะคะ
อย่างแรกนะคะที่คนจีนเนี่ยเขาจะแบบไม่ขาดเลยนะคะก็คือในเรื่องของหมูค่ะ
หมูเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะหมูก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ
ทำอะไรก็หมูหมูนั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะหมูเนี่ยตัวมันอ้วนใช่ไหมคะ
การที่หมูตัวอ้วนเนี่ยก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะความมั่งมีสีสูงนั่นเองค่ะ
ต่อมาค่ะก็คือไก่นะคะไก่นะคะจะมีความหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า
เนื้อสัตว์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนจีนนิยมนำมาไหว้ก็คือเป็ดค่ะ
เป็ดเนี่ยมันสามารถทั้งเดินบนดินก็ได้นะคะจะบินก็ได้จะว่ายน้ำก็ได้นะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนั่นเองค่ะ
แต่ถ้าใครนะคะอยากจะไหว้เจ้าแบบจัดเต็มนะคะอยากจะไหว้สักห้าอย่างนะคะ
ไก่ก็ขอแนะนำเนื้อสัตว์อีกสองอย่างนะคะที่มีความเป็นมงคลมาก
อย่างแรกนะคะก็คือปลานะคะปลาเนี่ยคนจีนเขาจะเรียกว่าฮื้อ
ฮื้อเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของความเหลือกินเหลือใช้มีเงินทองมากมายนั่นเองค่ะ
อีกอย่างนะคะที่คนจีนนิยมนำมาไหว้นะคะ ถ้าบ้านใครเนี่ยมีลูกหลานตัวเล็กๆที่ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่นะคะ
ก็ขอแนะนำให้ไหว้ด้วยปลาหมึกค่ะเพราะว่าปลาหมึกนะคะจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีหมึกนั่นเองนะคะ
หมึกเนี่ยคนจีนในสมัยก่อนก็คือจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการเขียนหนังสือในการเล่าเรียนก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนให้เจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทำการจับจ่ายใช้สอยซื้อของที่จะนำมาไหว้ในวันตรุษจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะมาถึงวันไหว้ค่ะวันไหว้นะคะก็จะมีลำดับการไหว้ดังนี้นะคะก่อนอื่นค่ะก่อนที่คุณจะกระทำการใดๆให้คุณทำการไหว้พระพุทธก่อนนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าให้คุณเนี่ยทำการไหว้พระในบ้านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่เราไหว้พระพุทธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณทำการไหว้ตี่จู้นะคะ หรือว่าเจ้าที่ที่บ้านของคุณนั่นเองค่ะ
เวลาไหว้ตี่จู้นะคะ ก็ขอให้คุณเตรียมส้มสี่ลูกค่ะ เพราะว่าส้มสี่ลูกอันนี้ก็จะมีความหมายถึงโชคดีตลอดไปนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาวางส้มเนี่ยเราต้องรองข้างล่างส้มนะคะ ด้วยหญิงเตี๋ยก็คือกระดาษเงินกระดาษทองนั่นเอง แล้วก็เวลาจุดธูปค่ะ ให้จุดธูปทั้งหมดนะคะ ห้าดอกนะคะ ต่อมาในช่วงสายนะคะ เราจะต้องทำการไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก็คือการไหว้อากงอาม่านั่นเองค่ะ เวลาที่เราจะไหว้อากงอาม่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่
ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือข้าวสวยค่ะข้าวสวยค่ะเราจะต้องเตรียมข้าวตามจำนวนบรรพบุรุษนั่นเองค่ะต่อมาก็จะเป็นหมวดน้ำนะคะต่อมาก็จะเป็นพวกของคาวนะคะก็จะเป็นพวกกับข้าวนะคะซาแซงโง่แซแล้วก็จะเป็นพวกหมวดของหวานผลไม้แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องกระดาษค่ะเรียงลำดับตามนี้เลยนะคะหลังจากที่เรานะคะทำการไหว้บรรพบุรุษเรียบร้อยแล้วค่ะในช่วง

ของไหว้ไฉสิงเอี๊ยะนะคะก็สามารถที่จะไปยืนกลางแจ้งในเวลาห้าทุ่มหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะแล้วก็ทำการไหว้ท่านได้เลยนะคะเพื่อเป็นการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะต่อมาก็มาถึงวันที่หลายๆคนรอคอยนะคะนั่นก็คือวันเที่ยวนั่นเองค่ะสำหรับวันเที่ยวค่ะเขาถือว่าเป็นวันแรกของปีนะคะหรือว่าชิวอีกค่ะข้อปฏิบัติข้อแรกนะคะก็คือให้เราเนี่ยทำการใส่เสื้อใหม่นะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ใส่เสื้อใหม่ก็สามารถใส่เสื้อสีสด
กินขนมอีนะคะเขาเรียกว่าเป็นขนมมงคลนะคะในเช้าวันชิวอีกก็คือเป็นมื้อแรกของวันเลยนะคะก็คือจะหมายความว่าให้เราเนี่ยมีความโชคดีนะคะชีวิตหอมหวานราบรื่นไปตลอดทั้งปีค่ะสำหรับข้อห้ามนะคะในวันชิวอีกนะคะอย่างแรกค่ะก็คือห้ามทำความสะอาดบ้านนะคะเพราะว่าถือว่าไฉสิงเอี้ยะค่ะท่านมาเอ่อเสด็จมาประทานโชคลาภนะคะให้กับทุกคนถ้าสมมติว่าเราไปทำความสะอาดบ้านก็เหมือนกับ

สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะ